ช่วงนี้เนี่ยคือบรรยากาศตามเทศกาลต่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่เนี่ย
หลายคนรวมตัวซื้ออาหารมาทานกันเป็นครอบครัวแต่มีเรื่องมาเตือนนะคะ
ซื้ออาหารมาท่านต้องดูดีนะคะว่าต้องแบบสดแล้วก็ใหม่ถูกสุขลักษณะนะคะ
ไปซื้อหอยแมลงผู้นึ่งจากตลาดนัดมาทานกับพ่อกับแม่
ปรากฏว่าคนที่ไปซื้อมาเนี่ยนะคะ คุณท้องร่วงอาเจียนอย่างหนักเลย
และสุดท้ายคนที่ไปซื้อก็คือผู้ชายวัยสามสิบห้าปีเนี่ยเสียชีวิตนะ
ส่วนพ่อแม่เนี่ยท้องร่วงอย่างหนักเลยนะคะ
เป็นเรื่องของเรื่องใกล้ตัวที่เรานำมาเตือนกันเที่ยงนี้เรื่องอาหารการกินนะคะ
เขาก็อยากเตือนนะเขาพาดหัวไว้เลยเนี่ยทำตายหนึ่งเจ็บสองเลยเนี่ย

คนเนี่ยท้องร่วงแบบรุนแรงมากเลยนะคะมุกดาหารค่ะ

หลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับระบุด้วยบอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงนะ
มีหลายคนซื้อหอยประเภทนี้ไปทานแล้วเกิดอาการท้องเสีย
เพราะอาหารเป็นพิษซึ่งกรณีนี้เนี่ยคุณ
คุณหมอก็ระบุว่ามาจากอาหารเป็นพิษเหมือนกันแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวค่ะเดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ หก บ้านด่านคำ ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณวัชระมาดาอายุสามสิบห้าปี
แล้วก็เรามีโอกาสไปพบกับนางรักทองอายุห้าสิบสองปี
เป็นแม่ของคนที่เสียชีวิตนะคะก็เนี่ยค่ะนำรูปลูกชาย
ใบมรณบัตรมาให้นักข่าวของเราดูคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คือสี่ธันวาคมที่ผ่านมาลูกชายไปซื้อหอยแมลงผู้นึ่งที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งสามถุง
หนัก สาม กิโลกรัมในราคา หนึ่งร้อย บาทมาพร้อมกับน้ำจิ้ม
นำกลับมาทานกันตอนเย็นพร้อมหน้าพร้อมตาสามคน
คือลูกชายที่เสียชีวิตแม่แล้วก็พ่อ
แต่คนที่ทานหอยแมลงผู้เยอะที่สุดก็คือลูกชายค่ะ
หลังทานข้าวทุกคนก็ยังไม่มีอาการอะไร

ต่อมาเช้ามืดสักประมาณตีสี่เป็นช่วงเช้ามืดของวันที่ห้านะคะ
ทั้งสามคนเลยพ่อแม่ลูกเกิดอาการท้องร่วงท้องเสียอาเจียนพร้อมกัน
โดยเฉพาะลูกชายมีอาการรุนแรงนะคะ
ส่วนเธอหมายถึงคนที่เป็นแม่ก็มีอาการเหมือนว่าจะเป็นลม
ก็เลยตัดสินใจเรียกลูกชายคนโต

ส่วนลูกชายแล้วก็สามีเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะตอนนั้นนะก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลด้วย
ตัวเธอพอไปถึงโรงพยาบาลสามีก็โทรมาบอกว่า
ลูกชายมีอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้ง
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียใจด้วยนะคะ
ลูกชายคนที่ไปซื้อหอยแมลงผู้นึ่งมารับประทานนะคะ
เขาเสียชีวิตในเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

หลังจากนั้นแพทย์ค่ะระบุสาเหตุว่าน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษ
ซึ่งอาหารที่ทานกันวันนั้นก็คือหอยแมลงผู้อย่างเดียว
ส่วนใบมรณบัตรนะคะแพทย์ระบุสาเหตุเกิดจากติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
นี่คุณผู้ชมดูนะคะส่วนศพลูกชายค่ะทางครอบครัวได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็มีการชาปนกิจศพไปเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็นำเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์นะคะ
เพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับประชาชนระมัดระวังเป็นพิเศษ
ถ้าเกิดว่าท่านจะหาซื้ออะไรมารับประทานที่บ้านแล้วช่วงนี้เป็นช่วงปาร์ตี้ด้วยไง
ยิ่งต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษพวกอาหารซีฟู้ดก็ต้องสดจริงๆนะคะ ใช่ฮะ
สำหรับร้านอาหารที่ขายหอยแมลงผู้เบื้องต้นค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นแผงขายของในตลาดนัด
ซึ่งจะเปิดขายก็คือทุกวันศุกร์แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบผลการตรวจแน่ชัดนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
ที่สุดแล้วก็ต้องเอามาตรวจนะคะว่าเกิดจากหอยแมลงผู้จริงหรือเปล่านะ
ครับระวัดระมัดระวังกันด้วยนะฮะในการเลี้ยงสังสรรค์ในการรับประทานอะไรเนี่ยนะฮะ